ก็คือเรื่องการแก้รัฐธรรมนูล

แล้วก็การตั้งคณะกรรมการสมณชัน
ซึ่งก็เป็นการนำเสนอมาในที่ประชุมรัฐสภาที่เกิดขึ้นสองวันนะครับ

แต่จะสามารถตั้งได้หรือไม่ได้อย่างไรเนี่ย
ต้องตรวจสอบท่าทีของแต่ละฝ่ายกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับข้อเสนอนี้นะครับถูกเสนอในที่ประชุมรัฐสภา

เป็นการเสนอระหว่างการประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญเมื่อ ยี่สิบหก ตุลาคมนะครับ
โดยคณะกรรมการสมารณฉันที่หัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์เสนอ
เพื่อหาทางออกให้กับประเทศแก้ไขปัญหาความขัดแย้งต่าง
ให้มีเจ็ดฝ่ายนะฮะประกอบด้วยตัวแทนรัฐบาล
มีตัวแทนของสอสอฝ่ายรัฐบาลมีของฝ่ายค้านนะครับที่เป็นสอสอ
มีวุฒิสมาชิกมีผู้เกี่ยวข้องกับการชุมนุมผู้เห็นต่างกับการชุมนุม
แล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิด้านอื่นนะครับ
ซึ่งตอนนี้ฝ่ายที่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยและรอดูท่าทีในการเข้าร่วมคณะกรรมการสมานฉันท์
ก็มีนะฮะมีทั้งสามอย่างเลยนะครับคุณผู้ชมครับอย่างรัฐบาลเนี่ย
หรือว่าสอสอพักร่วมรัฐบาลอันนี้เห็นด้วยนะฮะ ทางวุฒิสมาชิกทางพรรคก้าวไกล
ทางกลุ่มผู้ชุมนุมผู้เห็นต่างกับผู้ชุมนุมรัศดรนะครับผู้ทรงคุณวุฒิด้านอื่น
ตรงนี้ยังไม่มีท่าทีออกมาพักเพื่อไทยเนี่ยเขาบอกแล้วว่าเขาไม่เห็นด้วย
มองว่าเป็นการยื้อเวลาของรัฐบาลมากกว่าถ้าจะตั้งกรรมการสมานฉันท์นะครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเองก็มีคำสั่งนะฮะ
ให้ตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์ขึ้นมานะครับหลังประชุมรัฐสภาเสร็จนะครับ
โดยบอกว่าให้สภาเป็นผู้ตั้งนะครับแล้วก็ให้หลายฝ่ายเนี่ยมาร่วมกัน
ทั้งสสสวนักวิชาการฝ่ายเห็นด้วยฝ่ายเห็นต่างกับรัฐบาล

แต่ขอว่าอย่าไปตั้งทงว่าจะเป็นลักษณะไม่เชื่อใจกันไว้ก่อน

หน้ารู้จับส่วนเหลวสภาพบุหร์เชี่ยวบางนะครับ
การที่เข้ามางานนี้จะถูกครอบงำหรือไม่
ผมว่ามันพูดอย่างนี้มันไม่ได้นะต้องให้เกียรติ
สภานะเป็นความเห็นของสภา

ต่างคนต่างต้องเคารพซึ่งกันและกันถ้าเราตั้งธงไว้เนี่ยมันก็มันก็ไม่ชอบกันหมดอะ
ไม่เชื่อใจกันหมดอะ ก็ลองเชื่อใจกันสักครั้งเลยครับนะ ถ้าเราไม่เชื่อใจเลยมันก็มันก็ทำอะไรไม่ได้หมดอะ แต่คณะกรรมการสมานฉันท์ถ้าจะมีขึ้นได้จะตั้งขึ้นได้ก็ต้องมีร่วมกันทุกฝ่ายนะครับทุกผู้ชมครับ
ถ้าไม่ครบก็คงไม่สามารถตั้งขึ้นมาได้ท่าทีจากฝ่ายค้านเนี่ยตรงนี้ก็สำคัญนะครับพรรคเพื่อไทยนะครับนายสุทินคลังแสงซึ่งเป็นประธานวิปฝ่ายค้านด้วยนะครับบอกว่าหากจะตั้งกรรมการสมานฉันท์ขึ้นมา
รัฐบาลก็ต้องแสดงให้เห็นถึงความจริงใจในการตั้งด้วย
ไม่ใช่การตั้งเพื่อยื้อเวลาหรือเป็นกันชนให้กับรัฐบาลนะครับ
นายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพักเพื่อไทย
มองว่าไม่มีความจำเป็นต้องตั้งคณะกรรมการสมารณฉันขึ้นมา

พรรคเพื่อไทยกับฝ่ายค้านจะไม่เข้าร่วมในคณะกรรมการ
อันนี้คุณประเสริฐบอกนะฮะแต่ต้องถามภาคฝ่ายค้านฝ่ายอื่นด้วยนะครับ
ซึ่งเลขาภักดิ์เพื่อไทยบอกว่าการเปิดอภิปรายของสมาชิกรัฐสภาเนี่ย
เป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องรับฟังเสียง
แล้วไม่ควรโยนเรื่องการแก้ไขปัญหาไปให้ใครต่ออีก
วันนี้พักก้าวไกลนายพิธาลิ้มเจริญรัฐ
หัวหน้าพักก้าวไกลบอกกับเราว่าการตั้งกรรมการสมานฉัน
เพื่อความปรองดองเนี่ยมันก็ตั้งมาแล้วหลายชุด
แล้วก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาอะไรได้
ส่วนพักก้าวไกรจะเข้าร่วมในครั้งนี้ด้วยหรือไม่นั้น
ตอนนี้ยังตอบไม่ได้ขอดูรายละเอียดก่อน
แต่ก็ไม่อยากให้การตั้งขึ้นมาในครั้งนี้

ตามคำถามก็คือต้องเข้าไปดูองค์ประกอบอะไรทั้งหลายอย่างเนี่ย
เพื่อที่จะได้ตัดสินใจว่ามันแก้ปัญหาให้กับบ้านเมืองได้จริงหรือไม่
ถ้ามันเป็นแค่การยื้อเวลาหรือว่าเป็นการแค่ยื้ออำนาจ
ก็ไม่ต้องการให้คณะกรรมการนี้เป็นเครื่องมือ
แล้วเราก็ต้องต้องพิจารณาอย่าง ปราณีตแล้วก็ถี่ถ้วน นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีบอกว่าข้อเสนอการตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์นะครับตอนนี้มีการเสนอให้สถาบันพระปกเกล้า เป็นคนกลางในการ
จะมีผู้ชุมนุมฝ่ายรัศดรหกสามเข้ามาอยู่ร่วมด้วยนะครับ

ฝ่ายต่างที่ยังระบุไม่ชัดจะร่วมหรือไม่ร่วมเนี่ย
ที่สำคัญคือต้องดูทางฝั่งผู้ชุมนุมด้วย
นางสาวพัสลาวลีธนกิจวิบูลผลหรือว่ามายนะครับ
ที่มาร่วมดีเบตกับคุณปรินาเมื่อวานนี้ในรายการถามตรงกับจอมขวัญ
บอกว่าทางฝั่งผู้ชุมนุมเองตอนนี้ก็ยังไม่สามารถตอบแทนได้
ว่าจะร่วมหรือไม่ร่วมเพราะยังไม่เห็นความเป็นรูปธรรมจากคณะกรรมการสมานฉันท์ คุณชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาบอกว่ารัฐสภาจะเป็นเจ้าภาพในการดำเนินการให้ได้นะครับ หลังจากทุกฝ่ายต้องเห็นตรงกันก่อนนะฮะ หลังจากนั้นถึงจะตั้งขึ้นมาในรูปแบบของคณะกรรมการสมานฉันท์นะครับอืม
แต่ไม่ใช่เรื่องของการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันตามข้อเรียกร้องของการชุมนุมนะอันนี้คุณชวนบอก
แต่การตั้งขึ้นมาก็เพื่อดูในภาพกว้าง
ภาพรวมของประเทศในการหาทางออกให้กับประเทศ
เรื่องปัญหาที่เรียกร้องมาสองข้อสามข้ออะไรตรงนี้เนี่ย
ผู้ชุมนุมเขาเรียกร้องไปยังรัฐบาลโดยตรง